ส่วนประเด็นที่เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐต่อม
ล้างบางมาเฟียหมีขาวแพร่เอด
แล้วก็เข้ามาผัวพันกับธุรกิจมืดในบ้านเรา

ไม่ว่าจะเปิดบาร์เบียเองหรือว่าเปิดแหล่งขายสินค้า
ให้กับชาวต่างชาติแล้วก็ขูดรีดกันเอง
ปรากฏเมื่อวานตมก็ไปปราบปรามได้นะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นกระแสข่าวว่า
มีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เป็นทีมสังหาร
นายคิมจองนำพี่ชายต่างมันดา
ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือหลบหนีเข้ามาในบ้านเรา
ทางตมบอกว่าตอนนี้ยังตรวจสอบ
แล้วก็ไม่พบรายชื่อการเข้ามาในบ้านเรานะครับ
ปฏิเสธกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายชองนำอึน
ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นหนึ่งในทีมสังหาร
นายคิมจองนำพี่ชายต่างมารดา
ของนายคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดประเทศเกาหลีเหนือ

ขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากตำรวจมาเลเซียนะ
และจากการตรวจสอบภายในห้องควบคุม

พบว่าผู้ต้องกักสัญชาติเกาหลี
มีทั้งหมด๑๓๙คน
แต่ก็ไม่พบรายชื่อของนายชองนำอื่นแต่อย่างใด
ซึ่งหากผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้ามายังประเทศไทย
เพื่อขึ้นเครื่องบินต่อไปยังประเทศที่สาม
ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะไม่มีข้อมูล
เนื่องจากถือเป็นหลักสากลว่า
นักท่องเที่ยวยังไม่เข้าเขตราชนาจักรไทย
จึงไม่ผ่านการตรวจสอบจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองนะครับ
ส่วนกรณีที่ตำรวจนะครับนำกำลังไปจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาชาวรัสเซีย หก คน อุสเบกิสถาน สี่ คน
ยูเครนเบลาลุสโมลโกและก็อีรานอีกชาติละหนึ่งคน
รวมทั้งหมด สิบสี่ คนที่ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตัวได้
หลังจากที่สืบทราบว่ามีพฤติกรรมตั้งตนเป็นผู้มีอิทธิพล

แล้วก็ลักลอบทำงานและประกอบธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจมืด
รวมทั้งจัดหาหญิงจากยุโรปตะวันออก
เพื่อการค้าประเวณีในบ้านเรา

ซึ่งในจำนวนนี้มีคนหนึ่งที่บอกว่า
นั่นก็คือนายอเล็กซานเดอร์ดานีลอฟชาวรัสเซีย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับประเทศรัสเซีย
แล้วก็ตำรวจสากลอยู่แล้วในคดีการเงินและคดียาเสพติด
โดยตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพัทยา

ก็คือนายเซอร์เกมาลิฟต์ชาวรัสเซีย

หนีหมายจับมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนานหนึ่งปี
เพราะว่าคนคนนี้ก็รับสาภาพบอกว่าเขาเป็นโรคร้ายแรงจริง
แล้วก็ทางที่บ้านหรือว่าทางครอบครัวหรือว่าทางรัสเซียไม่ทราบ
เขาก็เลยหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสืบทราบพฤติกรรมว่า
คนคนนี้ทำตัวเป็นเพย์บอย
ชอบมีเพศสัมพันธ์และมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไทยไปแล้วหลายคน
เพราะฉะนั้นถ้าใครดูข่าวนี้นะคะ
และสงสัยเห็นบางส่วนของใบหน้าและสงสัยเนี่ยนะคะ
ก็ไปหาตำรวจได้นะ
ใช่ครับ นี่แหละฮะตำรวจก็เร่งปราบปรามแหละครับ ทั้งกรณีการแพร่เชื้อแบบนี้ พบตำรวจได้
แล้วก็เรื่องของกรณีการรีดไถชาวต่างชาติด้วยกัน
เปิดธุรกิจมืดในพื้นที่ชนบุรีแล้วก็พัทยานะครับ